สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับในช่วงของไทยรัฐนิวโชว์ค่ำคืนนี้นะคะ
ไปดูเรื่องของเหตุจุรกรรมทรัพย์สินในบ้านของเครือญาติคนดังที่เพิ่งจะผ่านปีใหม่มาได้ไม่กี่วัน
ก็มีอย่างน้อย สอง เหตุการณ์ใหญ่ ๆ แล้วนะคะ ซึ่งมูลค่าความเสียหายนั้นก็กว่า สิบ ล้านบาทค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตำรวจนครบาลหัวหมากให้น้ำหนักไปที่คนใกล้ชิดนะคะ
คาดว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับการโจรกรรมทรัพย์สินมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทค่ะ
ภายในบ้านพักของหม่อมหลวงชโยธิศกฤษดากร

สองสามีภรรยาเป็นอดีตคนรับใช้ที่เพิ่งลาออกไปไม่นานมานี้นะคะ

ชุดสืบสวนและพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลหัวหมาก
เข้าตรวจสอบบ้านพักของหม่อมหลวงชโยธิศกฤษดากร
น้าชายของนางสาวจิตพัฒน์กฤษดากรหรือตัน

ภายในซอยรามคำแหง สิบสอง ถนนรามคำแหง กรุงเทพมหานคร
เพื่อสอบปากคำคนรับใช้และบุคคลในบ้าน
หลังเกิดเหตุคนร้ายบุกเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินอาทิ
นาฬิกายี่ห้อดังจำนวน สิบเอ็ด เรือน
เครื่องประดับ สาม รายการ รวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท
หม่อมหลวงชโยธิตได้เข้าแจ้งความกับตำรวจตั้งแต่วันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา
หลังจากเดินทางกลับจากต่างประเทศ
แล้วก็พบว่าภายในบ้านมีร่องรอยการถูกรื้อค้น
ซึ่งจากการสอบปากคำเจ้าของบ้านตั้งข้อสงสัยว่า
บุคคลที่เข้ามาโจรกรรมทรัพย์สิน
น่าจะเป็นอดีตคนรับใช้ที่ลาออกไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปีที่แล้ว
โดยคาดว่าทรัพย์ดังกล่าวได้ถูกทยอยนำออกจากบ้านไปประมาณสองเดือนแล้ว
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงและเก็บ ดี เอ็น เอ
จากจุดเกิดเหตุหลังรับแจ้งความทันทีค่ะ
พร้อมกับพิมพ์ลายนิ้วมือบุคคลในบ้านเพื่อนำไปเปรียบเทียบ
เพื่อสืบหาทรัพย์สินที่หายไป
จากการข่าวพบว่ามีคนนำนาฬิกาเรือนนึงค่ะ
ว่าจะเป็นเรือนเดียวกันไปจำนำไว้ที่โรงรับจำนำย่านหัวหมาก
โดยตำรวจกำลังตรวจสอบขยายผลนะคะว่าเป็นนาฬิกาเรือนเดียวกันหรือไม่
และใครเป็นผู้นำมาวางจำนำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ขณะที่สภาพโดยรอบเป็นบ้านเดี่ยวจำนวนสี่หลังค่ะ

ประกอบไปด้วยบ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อย
พร้อมมีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด
และมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ดูแลอย่างเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งบ้านที่เกิดเหตุคือบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ